คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุระทึกที่อุดรธานี
คือลูกชายคลั่งยาแล้วก็ฆ่าแม่ตัวเองจนเสียชีวิต
ก่อนจะหนีตะเลิศไปไปหาเรื่องกับเพื่อนบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ฆ่าแม่ตัวเองไป๑กิโลเมตร
ชาวบ้านแถวนี้แจ้งตำรวจ

ผู้ก่อเหตุก็กลัวตำรวจจับ
ค้อนไล่ตีตำรวจจนตำรวจต้องยิง
แต่ตำรวจบอกว่าต้องยิงป้องกันตัว
แต่สุดท้ายกระสุนโดนคนร้ายแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจสพดงเย็นอุดรธานีรับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนร้ายถูกวิสามันอยู่บริเวณถนน
วนมขวาสองนัดทะลุหลังเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับโดยมีดาบตำรวจสุริยันพระพิเดช
ตำรวจสายตรวจสพดงเย็นยืนอยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจบอกแบบนี้ครับ
ตำรวจสายตรวจนะดาบตำรวจนายนี้บอกแบบนี้
ช่วงเกิดเหตุรับแจ้งจากนายชัยมงคลศิสตาหรือว่านายโบ้
ว่านายสมจิตผู้ก่อเหตุและเป็นผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมาหาเรื่องที่บ้าน
เคาะประตูจะบุกเข้ามาแต่ทีนี้ตัวเขาปิดบ้าน
กลัวฮะแล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
พอมาถึงนายสมจิตมีอาการคุ้มคลั่งคว้าค้อนไล่ตีฮะ
ไล่ตีดาบตำรวจนายนี้ดาบตำรวจนายนี้จึงยิงปืนขึ้นฟ้าไปเจ็ดนัด
แต่นายสมจิตไม่ยอมหยุดแล้วก็โผล่เข้ามาเพื่อจะไล่ตีอีก
เอาค้อนมาจะตีนะครับก็เลยยิงสวนไปสองนัด
กระสุนเข้าลำตัวจนนายสมจิตแน่นิ่งไปนะครับ
ก่อนหน้านี้นายสมจิตหนีมาจากบ้านพักของตัวเอง
เพราะก่อเหตุฆ่านางแดงมังสาอุดมอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นแม่แท้เสียชีวิตที่บ้านนั่นแหละครับโดยตำรวจพบร่างของนางแดง
ถูกตีด้วยไม้หน้าสามแล้วก็ทับด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่
ทับร่างเอาไว้และในที่เกิดเหตุตำรวจก็พบท่อนไม้ขนาดใหญ่เนี่ย
น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการตีเนี่ยตกอยู่ชาวบ้านบอกว่านายสมจิตมีอาการคลุ้มคลั่ง
เพราะเสพยามานานและที่ผ่านมามีนิสัยเกเรจนชาวบ้านเอือมระอา
ส่วนสาเหตุที่นายสมจิตฆ่าแม่ตัวเองก็คาดว่าเกิดจากอาการหลอน
โดยช่วงที่เกิดเรื่องเป็นช่วงกลางดึกครับคาดว่านายสมจิตคลั่งใช้ไม้ทุบแม่จนตาย
แล้วก็เดินหนีออกไปแล้วก็มาหาเรื่องเพื่อนที่บ้าน
จนตำรวจตามไปเจอแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับ
ขายป่ะ ขายค่ะขาย ขายคู่มือมันไปขายคู่มือ
ก็เลย ฆ่าแม่ ฆ่าแม่ นั่นนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าป้องกันตัว
เป็นการวิสามันจนคนร้ายเสียชีวิตนะฮะ